คุณผู้ชมทีนี้มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ

ด้วยความปรารถนาดีเพราะว่าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นจริงค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งเอาเรื่องราวแล้วก็คลิปมาบอกเล่าผ่านเฟซบุ๊ก
บอกว่าเขาเนี่ยนะ ปวดปัสสาวะกระทันหัน
แล้วก็เข้าไปรู้สึกว่าไกลพอสมควรนะคะจากร้านกาแฟเนี่ย
ไปไกลพอสมควรนะคะไปยืนปัสสาวะจู่ผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
มาตบหน้าฟุ๊บแล้วก็ตบบ้องหู
แล้วก็ด่าเฮ้ยมายืนฉี่ตรงนี้ได้ยังไง
ใช่นี่กลายเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วฝากเตือนนะคะจะไปฉี่ตรงไหนปัสสาวะตรงไหน
ดูตาม้าตาเรือให้ดี ไม่งั้นแล้วเดี๋ยวจะจะกลายเป็นคลิปนี้ค่ะครับ
พี่ทำอะไรผมอะ พี่ผมเดินไปข้างหลังเลยนะ ไหนไหนพี่ไปดูไหม นะ ไม่มี ป้าย แล้วพี่ มาตบหน้าผมทำไมครับ พี่มาตบหน้าผมทำไม พี่มาตบ หน้าผมทำไมครับ อะ พี่ผม พี่มีสิทธิ์อะไรมาทำอะไรอะไรผม ไม่ ไแล้วมึงเยี่ยวมึงที่เยี่ยวไหมห้องน้ำอยู่นู่นมึงก็ไม่เดินไปข้างหลังสิมึงดู ที่ตรงนี้มันที่ เยี่ยวไหมมึง ไปดูดิเอาแล้วมึงเยี่ยวเหม็น เออก็มึงดูดิที่ เยี่ยวไหม หืมมึง ที่ เยี่ยวไหม แล้วถามมึงที่เยี่ยวไหม ห้องน้ำอยู่ตรงไหน มันไม่มีป้ายก็ จริงดูแถวนี้มึงรู้ไหม ว่า ไปแถวนี้เขา เหม็นไหม เออ ม่มีป้ายครับไม่มีป้ายว่าห้าม เยี่ยว พี่ผม เดินไปหลัง ป่าครับผม พี่ดูครับผม

ป่าไหนนี่มันอยู่แถวนี้มันเหม็นเขา
เนี่ยผมเดินหลังป่าไม่มีบ้านครับอยู่ ห่างครับ รอบข้างเขาบ้าง
มึงนึกสิ่งเขาหน่อยว่าแถวนี้คนแถวนี้เขาเหม็นไหมมึงเยี่ยว
โอเคครับผมแล้วพี่มีพี่มีสิทธิ์อะไรมาตบหน้าผม
แล้วกูถามว่ามึงเยี่ยวอย่างนี้มาที่เยี่ยวไหม พี่มีสิทธิ์อะไร
มาตบหน้าผม ก็ถามว่ามึงมีซีเยี่ยวไหม

มันไม่ทันแล้วพี่พี่มาบอกกันตอนที่ผมเยี่ยวเสร็จแล้วครับ

พี่ตบหน้าผมทำไมพี่สามรอบใช่ไหมพี่

พี่ตบบ้องหูผมกับตบหน้าผม

จนสุดท้ายท้ากันไปแจ้งความนะฮะ

ก็บอกว่าเดี๋ยวผมไปแจ้งความคุณทำร้ายร่างกาย

ก็ในโลกโซเชียลนี้ก็มีความคิดเห็นสองด้านเหมือนกัน

บอกว่าไปยืนปัสสาวะตรงนั้นเนี่ย
กลิ่นมันอาจจะทำให้คนอื่นเขาเหม็น
ร้านค้าตรงนี้เขาก็อาจจะเหม็นปัสสาวะเหม็นกลิ่นเนี่ยนะฮะ
บางคนก็ตำหนิคนที่ไปตบบ้องหูเขานะฮะ
บอกว่าคุณอย่าไปทำร้ายร่างกายเขา

มองในมุมของผู้ชายเสื้อดำที่ไปตบผู้ชายที่ไปปัสสาวะตรงนั้น

คุณไปทำร้ายร่างกายผู้อื่นไม่ได้

เป็นเหตุให้ผู้นั้นได้รับอันตรายและร่างกายและจิตใจ

ส่วนหลายคนเนี่ยแน่นอนว่า

ว่าคุณผู้ชายไปจอดรถ
แล้วอยู่ไปฉี่ตรงที่สาธารณะ

มีคำตอบให้นะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูเรื่องนี้ให้จบนะคะ

พร้อมกับคำถามเยอะมากเลยนะคะ

คำถามแรกเลยทำเกินกว่าเหตุไปไหม

ใช่ค่ะร้านกาแฟข้างร้านสะดวกซื้อ
ตรงข้ามปั๊มในซอยโรงพยาบาลสระบุรี
ผู้ชายคนนี้คนที่โดนตบเล่าบอกว่า

เลยเดินเข้าไปริมข้างร้านสะดวกซื้อ

ซึ่งผมดูแล้วก็ห่างจากร้านกาแฟของชายคนนี้

ฉี่เสร็จบุคคลนี้

บ้องหูด้วยสักประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง
ซึ่งตอนนี้ผู้ชายคนที่ถูกตบบอกว่าผมมีอาการหูอื้อไม่ค่อยได้ยิน
ถ้าคนที่มีวุฒิภาวะเขาตั้งข้อสังเกต
ถ้าคนที่มีวุฒิภาวะคุยกันดีก็ได้
ไม่จำเป็นต้องทำร้ายร่างกายกันเลย

ผู้ชายคนที่ไปบ้องหูเนี่ยพี่เสื้อดำเนี่ยแกก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะคะ
โดยไม่รู้ว่าแกไปไหนแล้วก็ไม่รู้ว่าแก
เป็นเจ้าของร้านกาแฟหรือเป็นแค่พนักงานค่ะ
ผู้สื่อข่าวสอบถามไปที่คนโพสต์
คลิปดังกล่าวนะคะชื่อว่าคุณอดีศรอายุยี่สิบสามปีค่ะ
สุดท้ายที่บอกว่าขู่ว่าเดี๋ยวจะไปแจ้งตำรวจ

ไปแจ้งความที่สพเมืองสระบุรีค่ะ
แล้วก็มีการยื่นใบรับรองแพทย์เพื่อประกอบเป็นหลักฐานด้วยนะคะ
ก็ไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วว่าโดนทำร้ายร่างกายนะฮะ
ทีนี้มันเป็นคดีความขึ้นมา ใช่
ตำรวจชุดสืบสวนก็ต้องลงพื้นที่
ในการไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะฮะ แล้วก็ดูซิว่าตรงนั้นจริงแล้วจะแก้ไขปัญหากันยังไงต่อ
จะไม่ให้คนมายืนปัสสาวะตรงนี้ก็อาจจะมีป้ายเตือนหรือว่ามีอะไรคำเตือนไว้นะฮะ
เพราะจริงแล้วคนที่มีความคิดอีกฝ่ายหนึ่งที่เขาบอกว่า
พี่ก็ไปฉี่ตรงนี้มันไม่น่าจะฉี่ได้มันอยู่ข้างร้านสะดวกซื้อเลย
แม้มันจะมีบ้านคนก็ตามแต่ถ้าทุกคนมายืนฉี่ตรงนี้

คือแถวนั้นมันก็ไม่ไกลจากร้านกาแฟหรือร้านขายของข้างร้านสะดวกซื้อเขามากนัก

หรือว่าพี่ทำไมไม่ไปปัสสาวะในปั๊มน้ำมันอะไรแบบนี้นะฮะ
แต่ทีนี้พอเป็นคดีความเรื่องของการทำร้ายร่างกายมาแล้ว
ตำรวจก็ต้องตามต่อนะ ไปหาตัวคนที่ทำร้ายร่างกายตบบ้องหูเขาให้ได้ ใช่ค่ะ
เพราะว่าหลักฐานมาอยู่ในคลิปชัดเจนนะครับ
ทีนี้คำตอบค่ะว่าถ้าเกิดว่าเราไปปัสสาวะในที่สาธารณะแบบนี้แล้ว

เราจะหาที่ยิงกระต่ายได้ยังไงคุณถ้าเราปวดฉุกเฉินกระทันหันเนี่ย
สรุปนะคะ ดิฉันก็เพิ่งรู้เหมือนกันพี่บุ๊ค มีความผิดนะคะ ครับ ครับ
กฎหมายกำหนดไว้ชัดเจนเลยว่าคุณไปฉี่ในที่สาธารณะไม่ได้
มีโทษปรับสูงสุดคือ สองพัน บาทนะนี่ดูสินี่นะไม่เกิน สองพัน บาทเนี่ยนะอ่านเลยค่ะ
ปัสสาวะไม่เลือกที่มีความผิด แอบปัสสาวะในพื้นที่สาธารณะ
บนทางเท้าข้างถังขยะนะฮะไม่อะไรนะ
ในสวนสาธารณะ ในสวนสาธารณะเนี่ยปรับไม่เกิน สองพัน บาท
ไปดูข้อกฎหมายด้วยนะคุณนะ โอ้ย ค่ะ
ดีจังเลยเอาจริงเวลาที่มันเกิดคลิปแบบนี้
เราพยายามหาข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงให้
แล้วก็ความรู้เรื่องของข้อกฎหมายประกอบด้วย

ใช่นะครับดังนั้นคุณผู้ชายจะไปยิงกระต่ายที่ไหน
คิดให้ดีก่อนนะคุณผู้หญิงจะไปเด็ดดอกไม้ที่ไหน

คือถ้าปวดปัสสาวะแบบฉุกเฉินอยู่ข้างทาง

ดอกไม้แต่ว่าผู้หญิงไม่ค่อยไงฮะ